เอาละค่ะไหนก็วันนี้เลิกงามยามดี
ต่อให้โควิดสิบเก้ายังไงมันได้เลิกแล้วก็ต้องแต่งกันวันนี้นะคะ
ริต้าศรีริต้าและไฮโซหนุ่มกรนรงเดชค่ะ
จูงมือกันฉลองมงคลสมรสช่วงค่ำวันนี้
หลังจากที่ทั้งคู่เข้าพิธีมั่นและแต่งงานกันไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายทั้งคู่ค่ะก็จะเปิดโอกาสให้พี่สื่อมวลชนสัมภาษณ์
พร้อมเปิดใจว่ารู้สึกขอบคุณแขกทุกคนเลย
เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ที่ระบาดกันไปทั่วโลกอย่างที่เราท่านรู้กันดีนะฮะ
ซึ่งทั้งคู่เตรียมรับมือด้านการรักษาความสะอาดเอาไว้อย่างดี
แล้วก็อยากจะให้แขกเรือทุกคนสบายใจได้ค่ะ
จากนี้ทั้งคู่ก็เผยถึงคำมั่นสัญญากันและกัน
ว่าจะรักแล้วก็ดูแลกันตลอดไป
ยังบอกข่าวดีด้วยว่าพร้อมเปิดอู่ผลิตทายาททันทีค่ะ
เราก็กังวลนิดนึงว่าในเรื่องของ ความปลอดภัยของแขกที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ทำทุกมาตรการเท่าที่จะทำได้ในเรื่องของป้องกันตัวไวรัสนะครับ

จะเลื่อนก็เป็นไปไม่ได้เพราะทุกอย่างมันจัดเตรียมอะไรไว้หมดแล้ว
ก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จัดงานมงคลสมรสให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็เตรียมการอย่างรอบครอบมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสะอาดการฆ่าเชื้อต่างนะคะ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกที่จะมีความสุข
ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม
ขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนที่ยืนยันที่จะมาร่วมงานนะคะ
แล้วก็มีหลายคนที่เขาไปประเทศเสี่ยงอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ส่งข้อความแสดงความยินดีมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ
คือเจ้าของงานบ่าวสาวเนี่ยเตรียมตัวงานมาอย่างดีนะคะ
แล้วก็พอเจอโควิดสิบเก้าเขาเองก็มีการเตรียมเจ้าหน้าที่
ให้มาตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าในงานด้วยนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบว่าแต่ละท่านมีการเดินทางไปประเทศกลุ่มเสี่ยงบ้างหรือเปล่า
แล้วก็เพื่อนแขกที่มาร่วมงานให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็ใครที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยินดีกับริต้าผ่านไลน์สบายใจกันมากกว่า
เดี๋ยวนี้โชคดีนะมีโซเชียลนะคะก็สามารถยินดีผ่านทางไลน์ได้